เรื่องของการขับรถเช่นเดียวกัน
มีผู้โดยสารคนหนึ่งเรียกรถแท็กซี่
ขึ้นไปนั่งเรียบร้อยแล้วกะว่าจะไปถึงจุดหมายปลายทางอย่างปลอดภัย
แต่ว่ามันเกิดเหตุการณ์บนรถแท็กซี่คันนี้
เพราะโชเฟอร์นั่งพูดอยู่คนเดียวเหมือนหลอนอยู่คนเดียว
คนนั่งเนี่ยก็สงสัยโชเฟอร์ ไปเสพยาบ้ามาหรือเปล่า
เมายาบ้ามาหรือเปล่าหลอนอยู่คนเดียว
สุดท้ายคนที่ใช้บริการก็หลอนตามไปด้วย
คุณผู้ชมไปดูฮะโชเฟอร์เขาบ่นอะไรอยู่คนเดียวครับ

พยายามเพ่งไปแล้วดูไม่ใช่อะ
เหมือนเขาคุยคนเดียวนะฮะคุยกับใครก็ไม่รู้นะฮะ
แล้วก็ผู้โดยสารก็บอกขวาค่ะตรงค่ะ

แท็กซี่มันพูดคนเดียวหรือเปล่าแล้วนั่งโยกตลอดทางด้วย
โอ้โหถึงขั้นเนี่ยกูหลอนเลยล่ะ

คนขับอาจจะใส่บลูทูธเหมือนที่คุณอาริยาคิด
หรืออาจจะกำลังคุยโทรศัพท์กับเพื่อนอยู่หรือเปล่า
เพราะลักษณะคล้ายมีการสื่อสารกันสองฝ่าย
แต่ติดใจเกี่ยวกับคำพูดที่ไม่สุภาพ
แล้วก็พฤติกรรมที่ไม่ใส่ใจผู้โดยสารนะครับ
หลายคนเห็นคลิปแล้วแนะนำผู้โดยสารถ้าเจอแบบนี้

นี่คุณบอกจะพูดอะไรไปเขาจะฟังหรือเปล่ายังไม่รู้เลย
จะให้จอดเนี่ยเดี๋ยวเขายิ่งโมโหนะไม่รู้ยังไงนะฮะ
อย่างไรก็ตามเรื่องของมารยาทคนขับรถแท็กซี่
ก็ต้องฝากให้ขนส่งทางบกพิจารณาคลิปนี้ไว้ด้วย
เพราะว่าคนที่ได้เห็นคลิปแล้วเขาก็ฝากไว้
บอกว่าให้ขนส่งทางบกตามให้เจอหน่อย
คนขับคันนี้คือไม่ได้ใส่เครื่องแบบแล้วเห็นไหม
ต้องใส่เครื่องแบบเสื้อสีฟ้าแต่งตัวให้เรียบร้อย
แต่นี่ไม่ได้ใส่เครื่องแบบแล้วก็พูดคนเดียวแบบนี้
หอนอะไรมาหรือเปล่าหรือเสพยาบ้ามาหรือเปล่า
หรือเมาอะไรมาหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะฮะ